ข่าวนี้เป็นการตามโพสต์ของเด็กผู้ชายคนหนึ่งอายุ สิบหก ปี
เพราะว่าทนไม่ไหวเนื่องจากพ่อเนี่ยทำร้ายร่างกายแม่เหลือเกินค่ะ
บังคับแม่ให้ไปซื้อยาเสพติด
แล้วตัวเขาเองเนี่ยก็ต้องไปซื้อยาเสพติดกับแม่มาให้พ่อ
ซื้อมาไม่ได้ก็ถูกทำร้ายซ้ำแล้วซ้ำอีกค่ะ
นี่แหละค่ะมาจากโพสต์นี้เลยคุณผู้ชมค่ะ

พ่อติดยาบังคับแม่ไปเบิกเงินเจ้านาย
พ่อทำร้ายแม่เอามีดมาปาดนิ้วมือแม่กระโดดถีบแม่
ไม่รู้จะทำยังไงดีตอนนี้ผมหนีออกมาจากบ้านแล้วค่ะ
จากโพสต์นี้ค่ะคุณผู้ชมทีมข่าว
ก็ไปที่หน้าสถานีตำรวจภูทรจังหวัดขอนแก่น
แล้วไปเจอนะคะวัยรุ่นชายอายุสิบหกปี

ไปเจอน้องกับแม่นอนอยู่ที่สาราหน้าสถานีตำรวจภูทรเมืองขอนแก่น
มีผ้าห่มมาผืนหนึ่งนอนอยู่ด้วยกันรอตำรวจมาช่วยค่ะ
น้องผู้ชายเล่าบอกว่าพ่อติดยาหนักมากเลยแล้วก็ชอบทำร้ายแม่
เขาต้องนั่งรถไปกับแม่ไปซื้อยาเสพติดมาให้พ่อตลอดเลย
ก่อนหน้านี้พ่อเคยถูกตำรวจจับไปหลายครั้งเลยพอออกมาก็เหมือนเดิม
เลยต้องโพสต์โซเชียลอยากจะได้พ่อคนเดิมกลับคืนมา
เมื่อช่วงบ่ายนี้ค่ะล่าสุดเนี่ย
พันตำรวจเอกนัทโมงพุทธภูมิกับสืบสวนกองกำกับสืบสวนตำรวจภูธรจังหวัดขอนแก่น
พาตำรวจไปตรวจค้นบ้านแล้วไปควบคุมตัวพ่อค่ะ
ก็คือนายชาคริสอายุห้าสิบเอ็ดปีนะคะพาไปตรวจปัสสาวะ
ปรากฏว่ามีสารเสพติดอยู่ในร่างกาย
ผู้เป็นแม่เนี่ยบอกทีมข่าวบอกก่อนหน้านี้สามีไม่เคยยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดเลย
กระทั่งเพื่อนเนี่ยเอายาเสพติดมาให้ลองโอ้โหลองแล้วก็ติดนะคะ
ถ้าไม่ได้เสพก็โมโหด่าทอทำร้ายร่างกายตนเอง
ถ้าไม่มีเงินไปซื้อยาก็บังคับให้เธอไปเบิกเงินกับเจ้านาย
เบื้องต้นตำรวจตั้งข้อหานะคะเสพยาเสพติด
แล้วก็นำตัวส่งสารเพื่อไปบำบัดค่ะ ขณะที่น้องวัยรุ่นอายุ สิบหก กับแม่ตำรวจพาไปที่พัฒนาสังคมจังหวัดขอนแก่น
เพื่อที่จะให้การช่วยเหลือต่อไปค่ะ